ช่วงเย็นของเมื่อวานนี้ครับเกิดเหตุไฟไหม้ร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้า
ในห้างสรรพสินค้าบ้านหม้อพลาซ่าอืม
เนี่ยฮะโอ้โหดูข้างในดูดูไฟดิ เนี่ยครับ ค่ะ
เจ้าหน้าที่ต้องระดมฉีดน้ำกว่าหนึ่งชั่วโมง
กว่าจะคุมสถานการณ์ได้ครับ ตำรวจนครบาล
เข้าตรวจสอบเหตุไฟไหม้ในห้างสรรพสินค้าบ้านหม้อพลาซ่า
พระนครกรุงเทพมหานครครับ ในที่เกิดเหตุเป็นอาคารพาณิชย์สูงสามชั้นกว้างหนึ่ง
คูหาครับข้างในแบ่งเป็นล็อกล็อกให้ขายสินค้าประเภทเครื่องใช้ไฟฟ้าไง
ไฟกำลังไหม้เลยที่ชั้นหนึ่งแล้วก็ลามไปชั้นสองแล้วก็ลามไปชั้นสาม
เร็วมาก ท่ามกลางประชาชนพ่อค้าแม่ค้าต่างแตกตื่น

บางส่วนก็พยายามช่วยนะฮะเจ้าหน้าที่ดับไฟเหมือนกัน
เนื่องจากจุดเกิดเหตุซอยครับแคบฮะ
เจ้าหน้าที่จึงต้องจอดรถบรรทุกน้ำไว้ที่ปากซอย
แล้วคราวนี้ลากสายกันดิลากลากลากลากเข้าไปนะฮะ
ก็เสียเวลาไปพอสมควรไปฉีดน้ำ
แต่การควบคุมไฟมันเป็นไปด้วยความยากลำบากอีกครับ
เพราะว่าสินค้าที่อยู่ในจุดเกิดเหตุมันเป็นวัตถุไวไฟทั้งนั้นเลย
ส่วนใหญ่เป็นพวกแบตเตอรี่ลิเทียม
ได้ยินเสียงระเบิดปุกปักปังปุ้งเป็นระยะระยะ
เจ้าหน้าที่ระดมฉีดน้ำนะครับนานกว่าหนึ่งชั่วโมงไฟจึงสงบ
ส่วนความเสียหายที่ชั้นล่างเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เสียไป
ชั้นสองชั้นสามเสียหายทั้งหมดครับ
น้ำคงไม่ถึงอะค่ะเบื้องต้นนะครับไม่ได้รับมีไม่มีผู้ได้รับ
บาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตแต่อย่างใดนะครับ
ส่วนสาเหตุคาดว่าไฟฟ้ารัดวงจร
อย่างไรก็ตามนะครับต้องรอให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานมา
ตรวจสอบสาเหตุที่แน่ชัดอีกครั้งหนึ่งนะฮะ